พาคุณผู้ชมไปที่บ้านหลังนี้ค่ะเจ้าของบ้านเขาเชื่อว่า
เป็นเพราะอาถรรพ์ต้นโพเก่าแก่อายุกว่าร้อยปี
เขาไปจ้างคนมาตัดมาตกแต่ง
กลายเป็นว่าเจ้าของบ้านและคนในบ้านมีอันเป็นไปกันหมดเลยนะคะ
นี่คือต้นโพบ้านหลังนี้เนี่ยคือบ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับหนึ่ง
หมู่สิบเอ็ดตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ

เจ้าของบ้านคือนายสมหวังช่างจัดอายุหกสิบห้าปี

ภรรยาอายุหกสิบสามปีป่วยและเสียชีวิตเมื่อหลายเดือนก่อน

ก็เลยเชื่อว่านี่คือความอาถรรพ์ของต้นโพหรือเปล่า
พอไปจ้างคนมาตัดต้นโพมาแต่งให้เป็นพุ่มเนี่ยนะ

ส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ก็ไปดูที่ต้นโพด้วยนะคะอยู่ข้างบ้านนะคะ
ห่างจากตัวบ้านไปประมาณสี่สิบเมตรสูงประมาณห้าเมตร

แต่ตัดไปสักปีสองปีแล้ว
ก็แตกยอดแตกใบออกมาใหม่นี่ค่ะคือต้นโพต้นนี้
สมหวังเจ้าของบ้านป่วยติดเตียงนะคะลุกไปไหนไม่ได้
เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ค่ะ
ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมีคนตัดไม้รับซื้อไม้มาขอซื้อต้นโพ
ภรรยาก็เลยยุเขาบอกว่างั้นตัดขายไปให้หมดเลยก็แล้วกันมันรกนะ
ตอนนั้นตั้งใจตัดขายเฉพาะกิ่งสูงสูงเพื่อให้พุ่มออกมาใหม่จะได้สวยอะค่ะ
ก่อนตัดจุดทูปบอกกล่าวแล้วนะคะตามความเชื่อว่าต้นโพต้นนี้
มีพ่อปู่หมอกสิงสถิตอยู่ก็ทำพิธี
ทำพิธีเสร็จตัดกิ่งออกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีปัญหาอะไร
ต้นปีหกสองภรรยาอายุหกสิบสามป่วยเดินไม่ได้ค่อยหมดแรงผอม
ทุกครั้งที่ป้อนข้าวให้กินภรรยาทำหน้าแปลกเหมือนกับมีผีอะค่ะ
ทำหน้าแปลกมาก ปลายปีหกสองภรรยาเสียชีวิตเลย
ต้นปีหกสามนายสมหวังเจ้าของบ้านก็ป่วยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วสุดหนักเรื่อยอาการคล้ายกับภรรยาที่เป็นตอนแรกเลยค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าพ่อปู่หมอกที่สิงสถิตอยู่ในต้นโพคงไม่พอใจ

ที่ผ่านมาพยายามหาวิธีถอนอาถรรพ์แก้อาถรรพ์นะคะ
ทำอะไรก็ไม่เป็นผลค่ะ
สุดท้ายก็ได้แต่ปลงรอวันตายเจ้าของบ้านบอกแบบนี้เลยนะคะ
สงสัยมากน่าจะใช่ เพราะเวลาป้อนข้าวนะ ทำตาลอย มันทำตาลอกลอยลอกอะ
แต่ ผมก็คงไม่กลัวอยู่แล้ว ก็ไม่กลัวก็นึกก็นึกเลย
ก็ไม่กลัว ป้อนข้าวทุกวันทุกวัน วันละสองเดือน
ตายเหมือนกัน สังเกตตัวเองด้วยเหมือนกัน
ก็เช่นเดียวกับ นายสุนทรมุ่งเขม่นนะครับอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นน้องชายของภรรยานายสมหวังนะครับ
บอกว่าเขาก็เชื่อนะฮะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นจากอาถรรพ์ต้นโพนะฮะ
เพราะว่าเจอกับเรื่องราวแปลกประหลาดเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะที่นายสมนายสุนทรบอกกับเรานะครับบอกว่าก่อนหน้านี้นายสุนทรเนี่ย
เคยพูดดูถูกไม่เชื่อความลี้ลับอาถรรพ์
บอกไม่มีจริงแล้วก็ขู่ว่าจะเอารถมาขุดต้นโพออกไป
ซึ่งที่พูดออกไปเช่นนั้นเพราะเคยลองขอหวยแล้วไม่ถูก
พื้นฐานเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็เลยพูดออกไปแบบไม่คิด
แต่ผลเห็นทันตานะครับคืออยู่เขาตกบันไดขึ้นหลังคาบ้าน
คล้ายกับมีอะไรบางอย่างมาผลักอย่างแรงให้ตกลงมากระแทกพื้นแขนขาหักนะครับ
ทุกวันนี้ยังเดินลำบากอยู่เลยนะครับหนำซ้ำช่วงหลังนายสุนทรบอกว่า
เห็นดวงไฟกลมดวงใหญ่ลอยออกมาจากต้นโพก็เลยเชื่อว่าเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาถึงเขา
แบบวันนั้นเราแบบว่าเราแทงหวยเราเขาให้หวยไม่ถูกแล้วก็ด่าเลยบอกเดี๋ยวกูจะควันทิ้งให้ แบบหวยเข้าตัวเดียวเราเราก็บอกเดี๋ยวกูจะควันทิ้งเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวให้กู เดี๋ยวเจอกูหน่อยเดี๋ยวถ้ามึงของนี้เราไม่ค่อยเชื่ออยู่แล้วเรื่องผีสังสารกับชาวเราชอบท้า แต่ไม่เชื่อก็น่า
ต้องเนี่ยโดนกับตัวเออจริงของมีจริงไว้พี่สั่งเทพเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินอลุกอลุกเทวดาเทพเทวดาพระอินทร์พระยมกาลเจ้าป่าเจ้าเขายุทธธรรมธรรมนี้สองที่ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ในต้นโพนี้
ข้าพเจ้ามาจุดทูปขอพระขมาขอโทษขอโพย
ให้พี่เคยหายไวด้วยแล้วเขาจะสร้างสารให้
ผมหวังห้างจัด ขอโทษด้วยเขาก็ไม่รู้ว่า
ต้องมี ลูกเทวดาเทพเทวดามาศักดิ์สิทธิ์
ที่ต้นโพนี้ เขาก็ไม่รู้ขอทมามาให้ด้วย
นี่ฮะเขาก็ไปจุดทูปขอขมาลาโทษนะฮะ ค่ะ

ก็อยากให้หมอปลามาช่วยตรวจสอบด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

พบว่ามีต้นโพอีกหนึ่งต้นสูงประมาณเจ็ดเมตรนะครับ

ใต้โคนต้นก็ตั้งศาลเอาไว้นะครับ
ก็ไปสอบถามนะฮะร่างทรงประจำหมู่บ้าน
นี่ฮะชื่อว่านายประจวบวงสนองนะครับ
บอกว่าสารนี้เป็นสารของเจ้าพ่อพญาทิพย์พญาหาร
สิงสถิตอยู่ในต้นโพชาวบ้าน
นับถือกราบไหว้ ทำบุญใหญ่ทุกสงคราน นะฮะ
ส่วนความเป็นมาเนี่ยนายประจวบบอกว่าต้องย้อน
เมื่อสี่สิบปีที่แล้วสมัยนั้นมีโรคระบาดในหมู่บ้าน
เขาเองก็ป่วยถึงขั้นสติไม่สมประกอบแบบบ้าบอไปเลยนะ
เจ้าพ่อพญาทิพย์ที่มาจากแดนไกลอยากช่วยเหลือ
บอกว่าจะช่วยแต่ต้องให้เป็นร่างเพื่อให้ท่านสื่อสาร นะครับ ค่ะ
เมื่อเขารับนะครับเขาก็กลับมามีสติปัญญาเหมือนคนปกติ
แล้วก็กลายเป็นร่างทรงคอยช่วยเหลือรักษาโรคระบาด
ให้กับชาวบ้านจนหมดไปแล้วก็ช่วยเหลือเรื่อยมา
ที่ผ่านมายอมรับว่าเขาสื่อสารได้เพียงเจ้าพ่อพญาทิพย์
ก็เลยไม่รู้ว่าพ่อปู่หมอกเนี่ยได้สิงสถิตในต้นโพ
ในพื้นที่บ้านของนายสมหวังหรือเปล่า
แต่จากอาการของนายสมหวังเนี่ยนะทำให้เชื่อได้ว่าเป็นเพราะ
การไปลบหลู่ท่านเอาไว้หรืออาจทำพิธีขอตัดไม่ถูกต้อง
ก็เลยถูกถึงขั้นเอาชีวิตต่างจากครั้งที่มีพิธีตัดกิ่งต้นโพต้นนี้
แล้วก็ซ่อมแซมสารซึ่งนายสมหวังเป็นคนทำก็เลยไม่ถูกเอาชีวิต
หรือว่าตอนที่ยังดีอยู่เนี่ยมันยังไม่เป็นไร
เวลาท่านล้ม เวลาท่านจะล้มหรือเจ็บป่วย

มาแล้วเหรอครับ ใช่ค่ะเบื้องต้นหมอปลาบอกว่า
แรงจริงเจ้าที่แรงจริงแล้วก็มีเศษประหลักหักพังอยู่ใต้ต้นคนต้นโพด้วยค่ะ
แล้วเหมือนกับว่าท่านก็คงไม่ชอบที่มีข้าวของประหลักหักพังอะไรไม่ดีไปวางอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวหมอปลาจะไปอีกทีนึงนะครับ